ทีนี้เนี่ยนะหลังจากดูทุเรียนแล้ว
ผมว่าไปดูเรื่องราวของทางด้าน

จะได้ตัดหวานให้มันเปรี้ยว

พากันไปที่นี่เลยคุณผู้ชมครับ

ตอนแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะไปภาคเหนือใช่ไหม ใช่

ปักหมุดกันเลยครับที่นี่ที่จังหวัดตรัง
เขาบอกว่าที่นี่องุ่นของเขาก็ทีเด็ด

ไปดูกันหน่อยว่ามันจะเด็ดขนาดไหนครับ
ค่ะไปดูกันดิเลยนะคะ
เป็นสวนเป็นเทศกาลกันเลยค่ะ

นับร้อยคนก็ไปเที่ยว

แปลงทดลองของนายสุธินกายชาตินะคะ

ปลูกรายแรกในภาคใต้เลยนะคุณ

ภาคใต้ แล้วก็ประสบความสำเร็จที่สำคัญคุณเป็นพันธุ์ Beauty Seedless เออพันธุ์แบบไร้เมล็ด ค่ะกินกรุบกับ อุ้ยชอบเลยอะคุณ

แล้วก็ไม่ใช่แค่มาชมสวนมาถ่ายภาพเท่านั้น
แต่ละคนก็ซื้อองุ่นกลับไปมาซื้อกิ่งพันธุ์กลับไปด้วย
เขาขายอยู่ที่ราคากิ่งละสองร้อยห้าสิบบาท
เกษตรกรบอกโอ้ยมีไม่พอเลยคนอยากได้เยอะมากเลยนะคะ
เจ้าของไร่องุ่นเนี่ยบอกว่าใช้พื้นที่ว่างประมาณหนึ่งงาน
ทำโรงเรือนปลูกองุ่นหกสายพันธุ์รวมสามสิบห้าต้น

องุ่นก็เริ่มให้ผลผลิตจะตัดขายได้ประมาณเดือนพฤษภาคมนี้แหละ
มีปริมาณรวม หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลกรัมขายกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท
คูณเอาเองว่ารายได้เท่าไหร่นะจ๊ะ
พอขายดิบขายดีแบบนี้นายสุธินก็เตรียมขยายพื้นที่ปลูกองุ่น

โดยล้มต้นยางพาราอายุสามสิบปีนะคะ
ที่เคยเป็นพื้นที่ปลูกยางพาราเนี่ยตอนนี้ราคาอาจจะไม่ดีเท่าไหร่

ยังจะให้เป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกองุ่นแห่งแรกในจังหวัดตรังด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นย้ำเตือนเลยนอกจากเกษตรกรนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะ
ท่านใดสนใจอยากจะไปศึกษาดูงานไปได้เลยนะ
ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ

โอ้โหไปแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะ
ว่าเขาปลูกกันยังไงนะในพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่พื้นที่ในภาคเหนือนะครับ
เพราะว่าทางภาคใต้เนี่ยตอนแรกเขาปลูกยางกันเยอะใช่ไหม

เขาก็มีการปลูกพืชอย่างอื่นเพื่อทดแทน

พิศนุโลกเนี่ยของกินของฝากของดีเยอะแยะ
อีกหนึ่งของดีของเด็ดของพิศนุโลกก็คือ

ไปพูดอย่างนั้นคนพิศนุโลกเขาจะไม่แฮปปี้หรอก

มีคุณผู้ชมเชิญชวนเราเนี่ยไปตลอนกันที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีด้วยนะคะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราสามคนจะไปเยี่ยมนะคะ